ที่ต้นแขนด้านซ้ายถึงขั้นกับต้องพักกองกันเลยทีเดียวค่ะ
ก็ฟาดเคราะห์กันกลางกองถ่ายสองครั้งแล้ว

ก่อนหน้านี้เธอเองก็ประสบอุบัติเหตุ
โดนขาตั้งที่เขาเอาไว้ใช้สำหรับกั้นแสงไฟพลาดตกลงมาใส่หัว
ก็เกิดเป็นรอยแดงบริเวณกลางหน้าผากค่ะ
แล้วพอสองสัปดาห์ต่อมาค่ะเกิดผิดคิวขณะถ่ายทำฉากที่ตัวละครเนี่ยมันยื้อแย่งกันอยู่
แล้วก็พลาดท่าจนเป็นรอยช้ำที่ต้นแขนด้านซ้าย
โดยเจ้าตัวยอมรับนะคะว่าต้องหยุดการถ่ายทำชั่วคราว
เพื่อพักให้อาการเจ็บทุเลาลงก่อน
ก็จะสามารถกลับมาทำงานเช่นเดิมได้ค่ะ
และแม้ว่าตอนนี้อาการเจ็บเธอจะดีขึ้นแล้ว
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแต่เธอเองบอกว่าร่างกายโอเคแต่สภาพจิตใจตอนนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะรู้สึกว่าเอ๊ะจะมีเจ้ากรรมนายเวรมาจองเวรอะไรฉันหรือเปล่าไปสะเดาะเคราะห์สักหน่อยจะดีกว่าค่ะ ผิดคิวนิดนึงค่ะเป็นฉากแบบโดนคนร้ายกระทืบอะไรอย่างนี้
ยังไม่หายเลยค่ะใช่น่าจะมือไม่มือก็เท้าค่ะ
เพราะว่าเป็นฉากที่เหมือนกับว่าเรากำลังตกยากแล้วไม่มีอะไรกิน
ก็ไปขโมยหมูปิ้งกินแล้วเขาก็ตามไล่ตามมากระทืบอะไรอย่างนี้
ใช่แต่ว่าคือไม่ได้ตั้งใจผิดคิวเฉยค่ะ
ตอนนี้ไม่ปวดแล้วแต่ว่ายังเป็นรอยเขียวอยู่ใช่
ก่อนหน้านี้โดนตรงหน้าค่ะช่วงที่ขาไฟตกใส่หน้าผากแล้วก็ดั้งจมูกค่ะ
ช่วงที่คุณยายเสียใช่ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ผ่านเรื่องร้าย
หลังจากนี้ก็น่าจะดีแล้ว ตอนนั้นหนักขนาดไหน
ทำบุญเรียบร้อยแล้วค่ะพอดีคุณยายเสียด้วยก็ถือโอกาสทำบุญใหญ่ด้วย
ทำบุญทำทานอะไรอย่างนี้เขาบอกว่าไม่เป็นไรถือว่าฟาดเคราะห
หลังจากนี้ก็จะเกิดสิ่งดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะฟาดเคราะห์ไปแล้วนะคะธุรกิจการงานของเธอก็น่าจะดีขึ้นค่ะ
ร้านคาเฟ่แมวที่สาวจักรจันทร์เขาทุ่มงบกว่าเจ็ดหลัก
ตอนนี้ก็เตรียมเปิดทำการอีกครั้งนะคะหลังจากที่ปิดตัวลงไป
จากว่าติดขัดเรื่องผู้รับเหมาค่ะตอนนี้เธอบอกว่าทุกอย่างพูดคุยกันลงตัวมากขึ้นแล้วล่ะ
แล้วก็อยู่ในขั้นตอนการตรวจเช็คความพร้อมเพื่อเปิดตัวอย่างอย่างเป็นทางการ
เปิดตัวนะคะในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้าที่จะถึงนี้แล้วค่ะ
ใครที่รักแมวก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะ

แต่ว่าดาราที่มาทำแบบนี้ก็เห็นก่อนหน้านี้จะเป็นคุณเพชรคุณพลอยนะครับ
ก็ลองติดตามดูกันได้นะคะความน่ารักแบบนี้นั่นเองค่ะ